อันนี้นะฮะคือถ้าคุณผู้ชมเคยเจอเนี่ยแจ้งเข้ามาหน่อยเป็นเบาะแสกันมาหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของมีคนที่แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า เข้าไปจะเก็บเงินค่าไฟเก็บเก็บเงินค่ามิเตอร์ ไปถึงบ้านเลยซึ่งจริงเนี่ยการไฟฟ้าเขายืนยันแล้วนะไม่มีการไปเก็บเงินถึงบ้านแบบนี้นะครับแล้วทีนี้ฮะ เจ้าของ ค่ะอืม ค่ะ ใช่
บ้านถ่ายคลิปเอาไว้ ผู้ชายคนนี้ตอบไม่รู้เรื่องเลยคุณ มาจากส่วนงานไหนอะไรอย่างไรมาจากบริษัท
ไหนบอกไม่รู้ขอดูบัตรไม่มีอะไรอย่างนี้

นะฮะ ก็คือว่าเฮียจะยิงจะสแกนจ่ายหรือเปล่าเนี่ยก็แล้วแต่เฮีย อ๋อก็โอเค สแกนจ่ายเรียบร้อยหมดแล้ว เช็คดูในระบบดิ เช็คดูในระบบที่คุณมีระบบไฟฟ้าเปล่าเราเช็คดิ เจ้าหน้าที่เหรอ ไม่รู้ที่
ที่ไหนไม่รู้เนี่ยผมเป็นของไฟฟ้าอยู่ในส่วนของ
มิเตอร์ผมมาบอกเขาเกี่ยวกับเรื่องค่าบินมิเตอร์ไฟ
ฟ้า เนี่ยก็จะยิงอยู่เนี่ย ที่ต้องชำระ เออ ทีเนี้ยพวกพี่กำลังมองว่าผมเนี่ยมาเก็บ
มีครับ ไม่มีได้ไงเอาเอาบัตรประชาชนมา พี่ผมอยู่ในส่วนของมิเตอร์

คือพวกพี่จะมองว่าผมจะมาเก็บเงิน

คุณผู้ชมฮะจริงคลิปเต็มยาวนะ
ผมฟังจนหมดผมงงกับคำตอบของพี่คนนี้เขา
เอ้าดิฉันกำลังจะถามคุณสืบสกุลว่าคุณ
ช่วยอธิบายให้ดิฉันฟังหน่อยส่วนมิเตอร์อะไรยังไงนะ

คือไอ้เฮียเจ้าของร้านเขาก็ถามว่ามาจากส่วนงานไหน

นี่ก็บอกมาจากส่วนงานหม้อมิเตอร์

สักพักหนึ่งมาพูดถึงเรื่องของการค้างค่าไฟ

นี่ยี่สิบสามธันวาเพิ่งได้บินมา

เจ้าของก็บอกไม่ได้ค้างค่าไฟยืนยัน
เฮียกับลูกน่าจะลูกสาวนะ

แป๊บนึงบอกว่าอยู่บริษัท

ตอบว่าไม่รู้คุณ
อาเฮียกับพี่ผู้หญิงเขาเลยงง

ก็รู้ว่าชื่อนายเอกวัตรนะครับ
นายเอกวัตรมาถึงที่ร้านค้าแห่งนี้
วันที่เจ็ดมกราคมช่วงบ่ายสามโมง

ในส่วนของมิเตอร์อะไรต่างนานาเนี่ยนะฮะ
ก็มาที่ร้านนี้ที่อยู่ริมถนนสายทุ่งเหียงสำนักขามในหมู่สี่ตำบลหมอนนางที่อำเภอพ
มจังหวัดชนบุรีอ้างนู่นอ้างนี่จนถูกเจ้าของร้านเนี่ยเขาไล่ต้อนนะคุณไล่ต้อนจนตอบกันไม่ถูก

แต่ในชื่อบัตรเป็นนายมณ์เทียน
แต่ตัวเขาเขาบอกว่าเขาชื่อเอกวัตร

ก็โทรไปถามการไฟฟ้าว่ามีไหม

ทีนี้ครับนางสาวกันนิกามาลา

เป็นคนซักเป็นคนถามไอ้ผู้ชายคนนี้นะ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บ้านนี่แหละครับ
คือนายมณ์เทียนคนนี้มาที่บ้าน
และเห็นบินค่าไฟเดือนธันวาคมเสียบอยู่หน้าบ้าน
มณ์เทียนก็เลยคิดมุกออกตรงนั้นไงคุณ

เข้ามาแจ้งบอกว่าถ้าไม่ยอมจ่ายค่าไฟ

แต่ทางบ้านก็ยืนยันว่าจ่ายค่าไฟแล้ว
แล้วก็ไม่ได้เก็บบินมาเท่านั้นเอง

ยืนยันไม่มีการค้างชำระอย่างแน่นอน

ทีนี้ก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาถ่ายคลิปเลย

ดิฉันบ๊ายบายตั้งแต่เขาจับได้แรกแล้วอะ
ไม่พยายามทู่ซีพยายามพยายามอยู่อีก
เออถ้าในคลิปเต็มนะเขาพูดอะไรเยอะแยะไปหมดเลยคุณ
ทีนี้อาเฮียเจ้าของบ้านเจ้าของร้านเนี่ยก็ชื่อเฮียจีรพัฒน์มาลานะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าหลังตรวจสอบจนแน่ใจ
ว่าผู้ชายคนนี้เป็นมิจฉาชีพอ้างตัวเป็นพนักงานการไฟฟ้าแล้ว
เขาก็เลยเข้าไปดึงกุญแจรถจักรยานยนต์ของผู้ชายคนนี้ที่ขี่มานะ

แล้วก็ได้เก็บภาพผู้ก่อเหตุไปทำประวัติที่สพพนัฐนิคมแล้วนะครับ
ซึ่งสรุปสุดท้ายนายมณ์เทียนยอมรับเป็นแค่ลูกน้องผู้รับเหมา
ยกมือไหว้ขอโทษเพราะไม่อยากเป็นข่าว
แต่ไม่ทันแล้วเป็นข่าวแล้วคุณ ค่ะ ที่อ้างตัวเป็นเจ้าที่ของการไฟฟ้าครับพนัสนิคมครับจะมาเรียกเก็บ เก็บค่าไฟถ้าไม่จ่ายก็จะตัดมิเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่เป็นก่อสร้างของบ้านของผมอยู่อีกหลังหนึ่งนะครับ ตอนแรกก็ เป็นเก็บค่าไฟ

ช่างที่ที่หน้าหน้าไซต์งานครับว่าบ้านบ้านบ้านจริงๆผมอยู่ไหนก็มาเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาที่นี่แล้วก็มาเจอลูกชายฮะ
มาเจอลูกชาย ว่าจะตัดให้จ่ายค่าไฟ

ลูกชายก็เลยวิ่งบอกผมก่อนที่อยู่หลังบ้าน
ผมก็ออกมาดูก่อนครับมาดูเสร็จปุ๊บ
เราก็ตกใจว่า จะมาตัดได้ยังไง
เพราะว่าเราไม่เคยค้างจ่ายค่าไฟอยู่แล้วนะฮะ

ดีนะเนี่ยที่จับโป๊ะไว้นะฮะ
ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะฮะ
ซึ่งทีนี้ครับทางนายมณ์เทียนที่ยอมรับว่า
เป็นลูกน้องของผู้รับเหมาผู้รับเหมาอะไรคุณ
ผู้รับเหมาจากการไฟฟ้าอีกทีนึง
คือมันมีบริษัทผู้รับเหมาจากการไฟฟ้าจริงนะฮะ
ในการที่จะไปทวงถามไปอะไรแบบนี้
คือเหมือนเป็นทรัพย์ของการทางการไฟฟ้า นะฮะ
มณ์เทียนก็เป็นในส่วนของลูกน้องผู้รับเหมาจริงนะครับ
อยู่ในฝ่ายของการถอดและการติดตั้งมิเตอร์จริงนะครับ
ทีนี้ทางผู้รับเหมาบริษัทเขาก็มาขอโทษ
มาขอโทษอาเฮียจิรพัฒน์
บอกว่าเขาก็ไม่คิดว่าลูกน้องของเขาจะทำตัวแบบนี้

เพราะเราไม่รู้ไงว่ามิจฉาชีพจะใช้มุกนี้มาบอกอีกหรือเปล่า
คุณบ้านคุณยังไม่จ่ายค่าไฟจ่ายมาตรงที่ผมได้เลย
หรือว่าจะเรื่องของการสื่อสารหรือจะต้องฝึกลูกน้องใหม่
เพราะลูกน้องอาจจะมาดูเรื่องมิเตอร์จริงแหละ
แต่ว่าอาจจะสื่อสารกับบ้านของไอเฮียไม่เข้าใจ
หรือไม่มีวิธีการหรืออะไรต่างนานาแบบนี้นะ

เราให้ความเป็นธรรมของสองฝ่ายคุณ
เออก็ว่ากันไปแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
นายผู้ชายคนนี้ก็ถูกทำประวัติไว้แล้ว
ใช่แต่ที่แน่ไงที่บ้านนี้เขาไหวตัวทัน